คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษาธรรมศาสตร์
กับงานบวชกันหน่อยค่ะมันเกิดขึ้นอีกแล้ว
เรื่องของมัธยมวัดสิงห์นี่ยังไม่จบดีเลย
บอกว่ากลัวเรื่องนี้มันจะซ้ำรอยกับเหตุมัธยมวัดสิงห์นะฮะ
คือคราวนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่านักศึกษามธรรมศาสตร์
เขาก็เตรียมตัวจะอ่านหนังสือสอบก็อยู่ที่หอพักนี่แหละค่ะ
คือเขาก็แห่นาคนั่นแหละแล้วที่กระหึ่มไม่แพ้เสียงเพลงคืออะไรรู้ไหม
กระแสในโลกโซเชียลมีเดียวิพากษ์ วิจารณ์กันเยอะเลยค่ะครับกระหึ่มเหมือนกัน
เพื่อเป็นการปกป้องนักศึกษาธรรมศาสตร์

เพราะว่าแก๊งงานบวชเขามีการข่มขู่ด้วย

ว่าเสียงเพลงงานบวชมันดังขนาด

คือเป็นเพลงมาจากงานฉลองงานบวชนะ
คุณคือคนในชุมชนเขาจัดงานบวชกันหลายวัน
นี่ไงเขาก็บอกว่าเสียงมันมาจากชุมชนด้านหลัง

แต่เสียงมันดังมากแล้วก็แฮชแท็กต่างเนี่ยนะครับ

ทีนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาโพสต์ไว้
แล้วจุดที่เกิดเหตุนะคะเป็นหอพัก ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

แล้วนักศึกษาเขาก็จะเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบกลางภาค
แล้วเวลามีเสียงเพลงดังมาแบบนี้ก็ไม่มีสมาธิ
ซึ่งเขาบอกเลยนะคะบอกว่าในโพสต์นะ
ระบุข้อความบอกว่าเพลงลูกทุ่งที่ส่งเสียงดังไปทั่วทั้งระแวก
ใกล้เคียงกับมธรรมศาสตร์เป็นการเปิดเปิดเพลงมาจากงานบวช
ซึ่งงานบวชจะมียาวไปจนถึงวันจันทร์
นั่นก็หมายความว่าเพลงก็อาจจะส่งเสียงดังยาว

ดังขนาดไหนเขาบอกว่าดังขนาดที่ว่าฟังอยู่ในห้องนอนในหอพัก
ยังได้ยินเสียงเนื้อเพลงแบบชัดเจนเลยนะคะ
ดังกว่าเพลงในทีวีที่เปิดฟังเองในห้องด้วยซ้ำ ครับ
แล้วก็ไม่มีท่าทางว่าเสียงจะเบาลงเลยมีแต่ดังขึ้นเรื่อย
แล้วคิดดูสิจะมีการสอบมิดเทอมกันอาทิตย์หน้า
ทีนี้ช่วงนี้ก็ต้องเป็นการเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบ

นักศึกษาก็ระบุด้วยนะคือมันดังตั้งแต่เช้าเลย
พอเก้าโมงเช้าปุ๊บโอ้โหเสียงเพลงมาปลุกเลยนะฮะ
บางคนนักศึกษาเขาบอกว่าอ่านหนังสือจนดึกจนดื่น
ก็เลยนอนแทบเช้าอยู่แล้วนะครับ
พอตอนเก้าโมงอ้าวเพลงดังมาปลุกอีกแล้ว
แล้วก็มีการบอกด้วยนะว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน
ว่าการบวชลักษณะนี้มันจะได้รับผลบุญเท่าไหนกันเชียว

แต่ขณะเดียวกันก็สร้างความรำคาญให้กับทุกคนในระแวกนั้น
บุญกับบาปอันไหนจะมากกว่ากัน
อยากขอร้องบวชทั้งทีอย่าให้มีบาปเลยดีกว่า
พอดิฉันอ่านโพสต์เสร็จแล้วอยากถามคุณผู้ชมค่ะ
คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้การเปิดเพลงเสียงดังในงานบวช

ในโลกโซเชียลก็มีสองทิศสองทางนะคุณ
หนึ่งก็คือเห็นใจนักศึกษา
แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าพวกคุณคงไม่เคยบวชให้พ่อให้แม่

อะไรอย่างนี้มันมีสองทางแบบนี้ที่เป็น กระแสทั้งเห็นใจ

นี่ไงก็มีในโลกออนไลน์เขาแสดงความคิดเห็นมาด้วยนะ
ว่าพระอาจารย์เคยบอกว่าบรรพชาแปลว่าการบวช
คือแปลว่าการเว้นสละละได้
แต่เสียงเพลงตรงนี้มันคืออะไร
นะครับแล้วเขาบอกว่ามีการท้าทายกันในเฟซบุ๊กด้วย
เพราะว่ากลุ่มเพื่อนงานบวชก็เขียนระบุไปเลยบอกว่า
มหาวิทยาลัยเนี่ยเพิ่งมาอยู่แต่งานบวชเขาสืบทอดกันมานานแล้ว
แล้วก็มีการเขียนขู่ด้วยว่านั่งสอบระวังหน้ามืดนะจ๊ะนะครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าคนในชุมชน
เคยเห็นพวกคุณหมายถึงนักศึกษา
ก็เมาร้องเพลงกันเสียงดังเหมือนกัน
เรายังไม่เห็นว่าเลยเพราะเราถือว่า
พวกคุณเป็นนักศึกษาพวกคุณก็อาจจะเครียดจากเรียน
คุณก็ปลดปล่อยได้เราไม่เคยว่าคุณ
อะไรอย่างนี้คุณมันเป็นการที่ทั้งส่วนชุมชนเอง
แล้วก็นักศึกษาเองตอบโต้กันเองแล้วในโลกโซเชียลทีนี้

มหาวิทยาลัยต้องไปทำความเข้าใจกับ ทาง ชุมชนกันด้วย ใช่ ค่ะ

ต้องเข้าไปเป็นคนประสานในเรื่องนี้ด้วยนะคะ